ต่อกันเลยนะคะสำหรับเหตุทะเลาะวิวาสค่ะ
ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
เป็นการทะเลาะกันของวัยรุ่นสองกลุ่ม
หลังจากนั้นนะคะเกิดการยิงกันเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
คนก่อเหตุหลังจากยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบขับรถหนีไป
แต่ว่าล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวมือยิงได้แล้วนะคะ
เอาตัวมาสอบสวนเนี่ยสรุปเกิดการทะเลาะวิวาสแล้วก็โมโหกันนั่นแหละ
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่สองกลุ่มนี้เขาเจอกันนะ
เขาเคยทะเลาะวิวาดกันมาแล้วก่อนหน้านี้หนึ่งครั้ง
เหตุการณ์ที่ทำให้มีคนเสียชีวิตที่เกิดขึ้นตีสองครึ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่ร้านอาหารถนนเลียบ
ตำรวจรับแจ้งเหตุยิงกันตายรีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
ไปพร้อมกับแพทย์และชุดพิสูจน์หลักฐานรวมทั้งกู้ภัยค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพนายธัญฑรศรีเมฆหมอกอายุ สามสิบ ปี
สภาพศพนอนคว่ำหน้ามีแผลถูกยิงที่ใบหน้าสามนัดนะคะ

ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์สี่ปลอกด้วยกัน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายพร้อมเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามารับประทานอาหารก็คือที่ร้านจิ้มจุ่มแห่งนี้
และต่อมามีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงค่ะ
เป็นผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคน
กลุ่มหลังเขาขับรถกันมาสองคัน
ก็คือรถกระบะและรถเก๋งสีดำมารับประทานอาหารในร้านเดียวกันเลย
พอรับประทานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ระหว่างที่กลุ่มอีกกลุ่มนึงเนี่ยเดินออกจากร้าน
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มแรกก็คือกลุ่มรถจักรยานยนต์มองหน้า
แล้วหลังจากนั้นทะเลาะวิวาดกันนะคะ
ผู้ก่อเหตุเรียกเพื่อนมาช่วยและช่วงชุลมุนนี่แหละค่ะ
เขาใช้ปืนกระหน่ำยิงนายธัญฑรสี่นัดซ้อนจนเสียชีวิต
แล้วรีบขับรถหลบหนีไปนะคะ
พลตำรวจตรีเทียนชัยคามปโส
ผู้บังคับการตำรวจภูทรเพชรชบุรีกล่าวว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ช่วยกันสกัดจับรถทั้งสองคันนะคะ
ติดตามสกัดจับรถกระบะได้แล้ว
จับกลุ่มผู้ก่อเหตุสองรายค่ะที่สมุทรสงครามนะคะ
คือนายสมภพสุวรรณสิริอายุสามสิบห้าปีและนายชิดนรงค์อุ่นละออง
จับกลุ่มทั้งสองคนได้พร้อมปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์หนึ่งกระบอก
และกระสุนปืนอีกหกนัดนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสองคนค่ะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนนายสมภพถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ก็คือมีปืนและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
พอจับกลุ่มตัวได้ก็รีบนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ร้านจิ้มจุ่มเกิดเหตุทันทีเลยนะคะ
นายสมภพให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงผู้ตายเอง
ส่วนนายชิดนรงค์ยังคงให้การปฏิเสธ
นอกจากนี้มีผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายนะคะ
ที่ยังคงหลบหนีอยู่อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวค่ะ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นทราบว่าทั้งสองฝ่าย
ก่อนหน้านี้เขาก็เคยรู้จักกันมาก่อน
และมีเรื่องทะเลาะวิวาสมาแล้วนะคะ
แล้วครั้งนี้เป็นการมาพบกันอีกครั้งที่ร้านจิ้มจุ่ม

ด่ากันก่อนแล้วเกิดการทะเลาะวิวาดกัน
แล้วอีกฝ่ายเอาปืนออกมายิงจนมีคนเสียชีวิตค่ะ